รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ถ้ามันว่างมากมาช่วยพวกฉันจัดของนี่มา
นะ นี่

เจ๊นั่งดูโทรศัพท์อยู่เนี่ย
เห็นไหมจะต้องสูญเสียพลังงานแคลอรี่ไปกี่เมกิโลบิตมิกะไบต์

เจ๊ควรช่วยพวกฉันบ้าง

ใครเป็นลูกน้องใครเป็นเจ้าของใครเป็นผู้จัดการ

ใครจะทุกวันนี้สิทธิม

เจ๊ไม่ช่วยหรอกแล้วทุกคนเตรียมใจไว้เลยนะ

เจ๊ลาสองอาทิตย์

ยังไงเจ๊ก็จะไปเจ๊จองตั๋วเครื่องบินไปแล้ว
เจ๊จะไปเที่ยวกระบี่กระบี่กระบี่
ชายหาดทรายขาวใส่ชุดบิกินี่
เดินให้แดดลมเลียให้ฝรั่งเพลียกันไปเลย
ทำไมเจ๊ถึงต้องไปกับอะไรกระบี่กระเบอร์อะไรเนี่ย
เจ๊ต้องไปกระบี่สิเพราะว่าเจ๊อยากจะไปใส่ทูพีช

เจริญซีฟู้ดอาหารทะเลเพียบ ถูก ต้อง แต่ พี่บอลแล้วแหลมเจริญซีฟู้ดอะ

ต้มยำ มาหน้าโบ๊ท อร่อยจังเลยอะ เออ ต้มยำอะไร ต้มยำบานาน่าโบ๊ท โอ้ทำไมไม่สั่งผัดเผ็ดเจ็ตสกีด้วยอะ
แหลมเจริญซีฟู้ดไงเจ๊ เงินเงินไม่ต้องโอ้โห ฮะ
ไม่ต้องอลังการขนาดนั้นเจ๊ เพราะเมนูเขามีหลากหลายมีให้เราเลือกสรร ใช่
ต้องกินถูกๆนะเพราะเจ๊เอาเงินไปซื้อตั๋วเครื่องบินไปหมดแล้วอะ

ฮะ แล้วเมนูอาหารจากร้านแหลมเจริญซีฟู้ด
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านแหลมเจริญซีฟู้ดสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทย สอง
แกงเลียงกุ้งสด
ปลาหมึกสดนึ่งมะนาว

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท วันละหนึ่งรางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกา

บอกได้เลยว่าเขาเป็นนักเรียนปริญญาโท

สวัสดีค่ะ

บางทีจูเนียก็ทำตัวไม่น่าเชื่อถือเลยอะค่ะ

เรียนเขียนบทกำกับภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ครับ
เฮ้ย ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เผื่อวันไหนเรียนจบถ้าพี่ยังมีชีวิตอยู่ในวงการบันเทิง
เผื่อจะได้ไปรับใช้จูเนียบ้าง

ช็อปเก่งครับแต่จ่ายไม่เก่งเท่าไหร่

ถ้าจ่ายไม่เก่งก็จะต้องเป็นคนที่เก่งในด้านการดูราคาสินค้าพอสมควร

หยิบอย่างเดียวแล้วใครเป็นคนจ่ายอะ

คุณแม่ น่ารักใช่ครับครับ
จูเนียคะ พี่จะไม่ให้จูเนียโดดเดี่ยวในแปดข้อ ครับ
พี่เท่งจูเนียไปกับผู้ช่วยของเรา

ขอเรียนเชิญคุณภาคกุ้งมา สวัสดีครับ นี่น้องจูเนียร์ค่ะคุณภาคกุ้งทำไมย่อต่ำไหว้ต่ำขนาดนั้นนะฮะ คนมีมารยาทครับผมเขาเป็นคนมาแข่งไงเราก็ต้องนอบน้อมหน่อย ดูแบบตื่นเต้นมาก
กอดทีครับพี่ เพื่อผ่อนคลายความตื่นเต้น

นี่ เข้าสู่การแข่งขันกันเลยค่ะ
คำถามข้อแรกค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ในฐานะที่กูแก่ที่สุด
กูต้อง กินก่อน ตายก่อน

อย่าเอาอายุมาข่มพวกฉันสองคน

เฮ้ยนะ บอกแล้วไง เฮ้ยไม่ได้ดมก็ไม่ได้ คุณต้องกินก่อน อะไรวะ เดี๋ยว พี่เบิร์ดก็อยากกิน

ใช่

แต่เป๊กก็ชอบปลาทูอันนี้นะแต่ผ้ากุ้งเขาไม่ชอบหรอก
ทำไมอะ ปลาทูหน้าเขาไม่ชอบเขาชอบปลาทูหลัง

จริงๆผมชอบ นะ ผมสายนักดนตรีไง ที่ บักเติม

ทำไมฮะ ปลาทูแม่กลองปลาทูแม่กลอง
นี่นะฉันจะบอกให้นะ นี่ปลานี่นะ ปลา

จะ ทำอะไรก็ทำเหอะโอ้ยนี่ กินปลาแล้วพวกพวกสายตาสั้นน่ะกินปลาดี
มันจะเกี่ยวอะไร เคยแมวใส่แว่นมั้ยล่ะ เออ ทำ อยากฟันแข็งแรงมั้ย
ไง มันจะดีไง กิน เอ้าเคยเห็นหมาฟันผุปะล่ะ เออเฮ้ยจะ เอางี้

พอได้กลิ่นปลาเค็มแล้วคิดถึงเมียเลย

เคยเป็นลูกเสือมาก่อนไหม

เอาวิธีระบบลูกเสือจะได้ไม่ต้องแย่งกัน
เฮ้ยมันจะดีเหรอเป็นลูกเสือไม่ดีนะ

อย่าไปยุ่งเลยพวกลูกเสือลูกตะเข้
ไม่เป็นไรเราลูกม้า

ใช่ไง ห้ามใช้มือหยิบ อ๋อ

แล้วทำไงอะ
ถ้าอยากกิน งับ
ข้าวหนึ่งคำปั๊บ ปลาหนึ่งคำงับ

ตามอายุเลย บอลรอ บอลรอที่หลังนะ โอเค อยู่ที่ผมสั่ง อยู่ที่ผมสั่งผมเป็นครูฝึก
จะทำอะไรก็ทำมันจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย

เออ ครับผม ระเบิด กินข้าวหนึ่งคำ

ย นคร กินปลาหนึ่งคำ ครับผม อ้าว
กินปลา
อร่อยน้ำตาเลสค่ะ ท่าทางจะอร่อย เอา เร็วเร็ว
กินปลาหนึ่งคำ

บอกว่าตอนแรกในบุ๊กที่เขียนมา
แต่ทุกคนเรากินข้าวหมดมีบอลกินปลาคนเดียว
แต่บอลดูแล้ว ปลาไม่ใช่
บอล กินข้าวหนึ่งคำครับ ระเบิด กินข้าวหนึ่งคำ ครับ

คำครับ

กินปลาหนึ่งคำ เอาเยอะวะ
บอลกินข้าวหนึ่งคำครับ นคร กินปลาหนึ่งคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอล เมื่อไหร่กูจะถึงข้าว
เนี่ย ไอ้ปลาเค็มไม่เท่าไหร่
หรอก เหม็นยัง ทอดยังอะ ทอดยัง ยังไม่ โอ้โห
ทอดด้วยเหรอ สดๆเลยอะ ระเบิดข้าวหนึ่งคำ ระเบิดข้าวหนึ่งคำ ระเบิด
สองคำ เสียดาย อิ่มพอดีนะ ทำไม เฮ้ย
อดกินปลาเลยเรา แล้วไม่

นี่ขนาดกลัวน้ำแล้วนะกลิ่นยังอยู่เลยเนี่ย มา
นี่อะไรครับพี่ นี่ โห โอ้ย นะถ้าน้า

ซื้อกับข้าวไป อืมไม่ต้องไปซื้อกับคงกับข้าวไม่ต้องกินข้าวเปล่า
นะ ไปหาดูข้าวเพิ่มเลยเพิ่มเลย ฮะ กับข้าวอะไรล่ะนี่

ซื้อ อ้าวไม่ได้มาซื้อ
มาใหม่ ก็เห็นพวกพี่กินข้าวเปล่ากันอยู่

เนี่ย อ๋อเหรอ เหรอเฮ้ย ผสมน้ำเลยพี่ ผสมน้ำคนๆๆใช้ได้

ไม่แพงนี่น้ำพริกปลาร้าแจ่วบองราคาไม่แพง
นี่เลยนี่นี่น้ำพริกกะปิไม่แพงถูกกว่าอย่าเห็น
อันนี้เลยนี่อันนี้กว่านี่น้ำจิ้มแจ่วราคาถูกเชื่อเลย
นี่ นอกจากมึงไม่มาซื้อแล้วมึงเอาของมาขายพวกกูด้วย
พัฒนาดู เออ ต่อไป
ก็คงมาสมัครเป็นพนักงานขายอยู่นี่

เอ้าเราก็ลาออกไปเป็นลูกค้ามันไง
เออเฮ้ยเร็วไม่แพง

มีเงินนะแต่มีไม่เท่าไหร่มีน้อย
เฮ้ยแล้วตกลงน้ำพริกอบแห้งสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุด
แค่คำถามข้อแรกของคุณจูเนียสนุกสนานขนาดนี้
แล้วคุณจูเนียจะตอบได้หรือไม่
ช่วงหน้ามาลุ้นกัน
ตอนนี้ขอนักคอมไปดื่มน้ำแปลงฟัน
ดับกลิ่นปลาเค็มสักครู่เดียว